สวัสดีพี่น้องทุกท่าน
เชิญมาฟังกระลมของผมคนนี้
น้องออมนาฏวัฒน์นะสิ
กาผมนี้ใช่ใคร
วันนี้มารายการร้องได้ให้ล้าน
น้องพี่ พี่สาวสวยพี่เป๊กกี้

สั้นจะลุกไง
โอมจะสู้หรือจะหยุด
ร้องได้ให้ล้าน